ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุกับรถรับส่งนักเรียนที่ฉะเชิงเศร้านะฮะ
รถกำลังจะผ่านสามแยก ที่มีสัญญาณไฟจราจร
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ฮะ ถูกกระบะขับมาพุ่งชนเลย โอ้โห
รถนี่แบบกระเด็นไปแล้วก็ ไปตะแคงอยู่ตรงนี้นะครับ
โชคดีที่ไม่มีเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถถึงขั้นสาหัสหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
แต่ก็มีบาดเจ็บนะ เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้นะครับกระบะสีน้ำเงิน ฝ่าไฟแดงมานะครับ
พุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียนจนพลิกตะแคงที่ทางสามแยกสัญญาณไฟจราจรบ้านใหญ่
ตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
เด็กนักเรียนในรถสิบแปดคนบาดเจ็บนะครับ
แต่ก็โชคดีไม่ถึงขั้นสาหัสหรือว่าเสียชีวิตอ่า
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับอ่า
ที่หนักหน่อยก็ไปโรงพยาบาลที่เจ็บเล็กน้อยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นกัน
พ่อแม่ผู้ปกครองก็มารับกลับบ้านกันไป เด็กเล็กนี่ก็โหร้องกันละงมนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ไปดูจุดเกิดเหตุว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับแยกไฟแดงตรงนี้
ซึ่งปรากฏว่าเป็นจุดที่รถแต่ละคันนั้นก็ขับกันเร็ว มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ได้คุยกับนายสมศักดิ์บุญไทยเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ที่รถรับส่งนักเรียนถูกรถกระบะชนเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วเขาก็ไปช่วยเด็กด้วยเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถกระบะพุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียนอย่างจัง
ก็รีบวิ่งไปดูพอเห็นเหตุการณ์แล้วก็เรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันพลิกรถตู้ที่ตะแคงอยู่ขึ้นมา
เพื่อช่วยเด็กที่กำลังร้องไห้กระงมรถออกมาจากตัวรถตอนนั้นสงสารเด็กมาก
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองพอมาถึงนี่ก็ต่างโอ้โห เป็นห่วงลูกสงสารลูกนะครับ ไม่มีใครคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เด็กนักเรียนร้องระงมในรถน่ะ ผมก็สงสารเด็กช่วยไปอะไรไปเงี้ย ช่วยดันดันรถให้ตั้งได้ก็จะตาย นี่คว่ำ ร้องระงมเจ็บหนักโรงเรียนดัด อืม อืมอืมคือรถมันคว่ำเลยเหรอคะ อืม
พอแม่วิ่งมาเป็นขยงเราก็บอกว่า กรุณาแอบหน่อยเร็ว
ให้ญาติญาติเข้ามานั่นหน่อยเพราะเดี๋ยวเด็กเป็นลมหมด
พอเราบอกอย่าหลับนายน้องอย่าหลับอย่าหลับ

ดมยาดมว่าอะไรว่าช่วยแล้วท่าน

พยานอย่างเดียวพยานช่วยคนพยานช่วยคน

ช่วยมากช่วยทุกอย่างไม่จะมีอะไรกับ

ช่วยแบบเอาเด็กออกจากกระจก

เพราะมันติดกระเป๋าเด็กใช่ไหมกระเป๋าเด็ก

เป็นนักเรียนหญิงอายุสิบแปดปี
ที่โดยสารมากับรถรับส่งนักเรียน
เมื่อวานนี้นะครับน้องก็ยังบาดเจ็บ

ได้ยินเสียงดังโครมก่อนที่

แล้วก็ไปลงในด้านที่เธอนั่งอยู่ด้วย

หัวเข่าฉีกขาดแล้วก็มีบาดแผล

คือได้ยินเสียงเบรกรถแล้วก็อีกทีคือรถคว่ำไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็ไปดูในคลิปก็ตามที่เห็นในคลิปค่ะเขาผ่าไฟแดงมาอะไรอย่างเงี้ย หนูช็อกตัวสั่นแล้วก็เหมือนจะเป็นลมไปเลยค่ะ

กันอุ้มเด็กออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นหนูนั่งอยู่ตรงไหนคะ หนูนั่งอยู่ฝั่งที่
สุดท้ายเลยค่ะแล้วก็นั่งอยู่ฝั่งที่รถ

แล้วก็แบบมีเด็กเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะก็ตกใจกันหมดเลย
ตอนแรกหนูไม่รู้น่าจะไปโดนกับเบาะที่อยู่ข้างหน้า
เพราะว่ามีน้องบอกว่าเบาะมันพังค่ะ
แล้วมันมีเหล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ห้าโมงกว่าแล้วนะยังไม่เสีย
พอโดนแล้วเขาก็โทรมาบอกลูกสาวก็โทรมาบอก
แล้วมันก็มันก็เก่งอะตัวเนื้อแข็งไปหมดเนี่ย
เขาก็ไม่เคยเป็นอะไรรถตู้คันนี้เขาก็ขับดีอะ ทำไมถึงไว้
ก็เขารับส่งมานานนะ รับส่งมานานจากเด็กอันนี้
ทีแรกพี่ชายรับส่งอยู่แล้วพี่ชายเลิก

เด็กก็เยอะอยู่เขาก็ไว้ใจเด็กเล็กอะ
วัดเมืองอะเยอะมากตัวนิดน่ะ

เขานิสัยดี ก็ดูแลเด็กดีอะ
นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้คุยกับนายดาวเรือง
ศรีฮไทยอายุสี่สิบเก้าปีคนขับรถตู้นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เขาขับรถตู้รับส่งนักเรียนออกเดินทางมาจากบริเวณลานจอดรถ
ภายในวัดเมืองวัดปิตุลาธิราชรังสฤษ
เพื่อนำไปส่งที่บ้านพักตามรายทางค่ะ

เอาเด็กไปส่งตามบ้านพักกันนะคะ
แต่พอมาถึงจุดนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุ

จากช่องทางมุ่งหน้าออกจากตัวเมือง
เพื่อเข้าสู่เส้นทางสายเข้าวัดนาคู
พอเห็นไฟเขียวแป๊บหนึ่ง

แล้วก็มาถูกรถกระบะคู่กรณีคันนี้

พุ่งมาตามเส้นทางตรงบนช่องทางที่๓
คือมันมีสี่เลนนะคะสี่ช่องทาง
รถกระบะคันนี้อยู่ช่องทางที่๓

พุ่งมาชนแบบกลางคันเลย

พาตัวคนขับรถตู้พาเด็กออกจากรถ
ตอนนั้นคนขับรถตู้บอกว่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเด็ก

สักครู่แล้วผมนึกได้ออกผมไม่ได้ออกเลยไม่ใช่
เขียวแล้วพวดออก แล้วก็ ไอ้รถที่ทางตรงเนี่ยยังอยู่ริ้ว
เลนสามถึงเรียกกระโจนเข้าใส่ผมร้อยเวรถึงถามประเด็นนี้

แล้วก็มีคนถามว่าคนขับเป็นไงบ้าง

ก็มีเด็กหวัดกลัวคือก็ร้อง

เพราะว่ามีคนที่พักพวกเพื่อนฝูงของดาวเยอะ

ทีนี้ก็ต้องไปดูคนขับรถกระบะนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าจังหวะที่มาเนี่ยคือไม่ได้เบรกเลย
ตรงนี้คือเหมือนกับพยายามจะจะพุ่งมา
แต่พอรู้ว่าไม่ทันแล้วก็เลยเหมือนจะหักหลบ

แต่ไปประสานงากับรถตู้ที่เขาไฟเขียวมาพอดี
นะครับคนขับชื่อนายจำนงสลับศรีอายุสี่สิบปีนะ ยอมรับสารภาพว่า เขาขับรถตั้งใจจะฝ่าสัญญาณไฟเตือนสีเหลือง
ค่ะคือเห็นไฟเหลืองแล้วแต่ไม่ได้เบรก โอ้โหเหลืองแล้วรีบพุ่งอย่างเงี้ย
จะพุ่งไปให้ผ่านนะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นหรอก อ้าว
แต่ไฟเหลืองนี่พุ่งเลยอะจำไว้นะฮะใครที่ชอบแบบพุ่งเวลาไฟเหลืองเนี่ย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปนะครับ ค่ะ